สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับ

เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณแม่รัศมีกับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ หนึ่งพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่นบาท
ถ้าตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ทุกคนในครอบครัวพร้อมที่จะฟังเฉลยไปพร้อมกันหรือยังครับ

ผมจะเลือกเฉลย ข้อแรกจากเรื่อง
ซึ่งคุณยายลีเลือกตอบตัวเลือกที่สองคือผลที่สอง
เพราะฉะนั้นเรามาดูเฉลยไปพร้อมกันเลยครับ
ผมจะชั่งผลที่สองเลย
เราจะดูก่อนนะฮะว่าผลที่คุณยายลีเลือกนั้นคือผลที่สองนี้นะครับ

แล้วเดี๋ยวเรามาเทียบกันที่เหลือนะครับว่าผลนี้จะหนักที่สุดหรือไม่

เรามาดูผลต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ
ผมขออนุญาตเลือกจากผลแรกเลยก็แล้วกันนะครับ
ผลที่หนึ่งนี้ หนักมากกว่าหรือไม่นะครับ

ผลที่สามนี้น้ำหนักจะเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันครับ

นะครับนั่นหมายความว่าน้อยกว่านะครับ

อีกคนเดียวจ้ะยายจ๋า
มาลุ้นกันว่า ผลสุดท้ายนี้

ตอนนี้เท่ากับว่าครอบครัวของคุณแม่รัศมีนะครับ
ตอบถูกไปแล้วหนึ่งข้อนะครับก็คือ
มีเงินทุนไปต่อชีวิตแล้ว หนึ่งพัน บาท

ผมจะเลือกเฉลยคำตอบจากเรื่อง

คำถามของข้อนี้มีอยู่ว่า
จังหวัดสะแก้วก่อนแยกตัวออกมาเป็นจังหวัด

เคยเป็นอำเภออยู่ในจังหวัดใด

และน้องมิ้นนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่สาม
ปราจีนบุรีซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก
ถูกนี่คือต่อลมหายใจถึงหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
เงินรางวัลรออยู่ข้างหน้าแล้ว

จังหวัดสะแก้วเนี่ยนะครับก่อนที่จะแยกมาเป็นจังหวัดเนี่ย

ในจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
เพราะฉะนั้นน้องมิ้นตอบถูกรับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาท
ทำไปได้ถึงสองข้อแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าข้อนี้ตอบถูกเป็นข้อที่สามนี่
หมายถึงว่าครอบครัวเราจะได้เงินทุนไปต่อชีวิตหนึ่งแสนบาท
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง หนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ
และคำถามของเรื่องหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมีอยู่ว่า
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ราคาฉบับละเท่าไหร่

ซึ่งคุณพ่อมณัฐเลือกตอบตัวเลือกที่สาม สิบสองบาทนะครับ

แสนบาทรออยู่ ว่าไงพ่อ

ปัจจุบันหนังสือพิมพ์ไทยรัฐราคาฉบับละสิบบาทนะครับ
เรายังมีโอกาสลุ้นเงินแสนกันอยู่เพราะว่ายังเหลืออีกหนึ่งข้อ
อย่าเพิ่งถอดใจเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
มาเรามาเฉลยกันต่อเลยในเรื่องโรงเรียนครับ
และคำถามในข้อนี้มีอยู่ว่า โรงเรียนที่ น้องหนึ่งไปเรียนในจังหวัดสระแก้วมีชื่อเต็มว่าอะไร

คุณแม่รัศมีเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง คือ ศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดสระแก้วนะครับ

ตัวเลือกที่สองนะครับซึ่งเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องนั่นก็คือศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสะแก้วนะครับ
ครอบครัวของคุณแม่รัศมีนะครับได้รับเงินทุนไปต่อชีวิต

เราเต็มที่กันแล้วเนอะกับครอบครัวนะครับ
ผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ถ้าเผื่อว่าท่านพอที่จะมีกำลังทรัพย์ที่เหลือแล้วนะครับ
ถ้าอยากที่จะทำบุญไม่รู้ว่าจะไปทำบุญที่ไหน

ที่ต้องการต่อลมหายใจจริง
ช่วยเหลือกันนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับครอบครัวของคุณแม่รัศมี
ถ้าเผื่อว่าใครที่มีจิตศรัทธานะครับคนไทยที่มีจิตเมตตา
สามารถที่จะบริจาคกันคนละเล็กละน้อยนะครับช่วยเหลือกัน

จะพยายามถามข่าวไปนะฮะว่าเป็นยังไงส่งข่าวมาบ้างนะครับ
ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการในวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้นเพียงส่งเรื่องราวครอบครัวของคุณนะครับ
เผชิญกับวิกฤตมาที่เพจรายการเกมต่อชีวิตนะครับ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณ

ขอบคุณค่ะที่ให้โอกาสครอบครัวของเรามาในวันนี้
เงินหนึ่งหมื่นจะเอาไปซื้อรถเข็น

อีกส่วนหนึ่งก็จะเอามา ดูแลภายในครอบครัวค่ะ